ไปดูอดีตนักบอลทีมราชนาวีไปกินจิ้มจุ่ม

ยกพวกมารุมทำร้ายเขาฮะ ไม่ใช่
มึงรู้ว่ามึงนั่งเนี่ยมึงอยู่สรรพวุฒิไหมเหรอ ใช่ครับ

ผมรู้จักกับผู้การสมบูรณ์อะ เอาผมก็ครับสวัสดี
แล้วไงครับ ฮะ มึงกดนี่หว่า

นะ เอ้า อะไรอะไรอะ อะไรครับ เอ้า
ไหม ทำไม ทำไม
โอ้โหได้ยินไหมครับคุณผู้ชมฮะในคลิปครับ
มึงไม่รู้จักเหรอไม่มีสัมมาคารวะเลย
ผมขออนุญาตอ่านให้ให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังนะฮะ
นี่คือเสียงของนายบอยไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลจริง
ตะโกนข้ามโต๊ะมาก่อนนะแล้วคราวนี้เดินมาประชิดเลย
ประชิดจ่าเอกปัณฑรประสิทธิเวชอายุ ยี่สิบสอง ปี
พี่เขาเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมราชนาวีกองทัพเรือนะ
เป็นทหารด้วยสังกัดกรมสรรพวุธทหารเรือ
แล้วก็พาพวกอีกสองคนมารุมทำร้ายเขา
ล็อกคอแล้วต่อยต่อยท้องครับจนลูกค้าในร้านต้องเข้ามาช่วยห้าม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งของยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาครับ
ในร้านอาหารโรงลาบสัตหีบที่แยกเจถนน ขออภัยฮะจังหวัดชลบุรี
นั่งกินข้าวอยู่ดีโดนทำร้ายร่างกายกลางโต๊ะเลย
ใครใหญ่วอนสื่อสังคมช่วยตรวจสอบทีขอความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายด้วย
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ
จ่าเอกปัณฑรผู้เสียหายเล่าบอกว่าโอ้โหพี่ผมนั่งกินจิ้มจุ่มอยู่ในร้าน
แต่จู่เนี่ยผู้ชายคนนี้ทุ่มท้วมมีหนวดมีคราวตะโกนข้ามโต๊ะมาด่าผม
ถ้อยคำหยาบคายหาว่าผมไม่มีสัมมาคารวะ
แล้วพาพวกมารุมทำร้ายนะครับผมเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
เพราะดีนะครับลูกค้าในร้านมาช่วยห้ามเอาไว้
ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจสภสัตหีบครับ
ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุในฐานความผิด
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เมื่อกี้นะครับมีการกล่าวอ้างถึงผู้ใหญ่ในกองทัพเรือบอกรู้จัก
คนที่ในบอยเนี่ยบอยสัตหีบเขาอ้างถึง ไม่มีคนไหนรู้จักในบอยสักคนครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ
เรื่องนี้ก็ถึงตำรวจแล้วค่ะก็คงต้องหาความจริง
แล้วก็ว่า กันต่อไปตามกฎหมาย นะคะ นี่ค่ะนี่ นี่ บอยบอยสัตหีบ